เพราะว่าในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กันเรื่องราว
ของหัวหน้ารอปภข่มขืนลูกบ้านผู้หญิงนะครับ
แล้วก็แชร์รายละเอียดต่างนานามาเยอะเลย
บอกว่าลูกบ้านคอนโดสาววัยสามสิบหกปีลืมกุญแจไว้ในห้อง
ทีนี้ก็ตามรอปภคนนี้ซึ่งเป็นหัวหน้ารอปภด้วยนะ
ก็คือนายมนตรีอายุประมาณสี่สิบปีมาช่วยเปิดห้องให้หน่อย
แต่เปิดไม่ได้จึงตามช่างกุญแจจนกระทั่งเปิดห้องได้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนกว่าของเมื่อวานนี้นะครับ
จากนั้นนายมนตรีลงไปส่งช่างกุญแจ
แต่กลับขึ้นมาเคาะห้องของลูกบ้านผู้หญิงคนนี้
ลักษณะการขึ้นมาแบบนี้เหมือนคนเมาสารเสพติดด้วย
แล้วก็นายมนตรีผลักผู้หญิงคนนี้เข้าไปในห้องจนเสียหลัก แล้วก็ล็อกประตู
จากนั้นใช้กำลังบังคับใส่กุญแจมือคมคู่ไม่ให้ส่งเสียงร้อง
แม้ว่าผู้หญิงจะพยายามอ้อนวอนขอร้องแต่ไม่เป็นผล
นายมนตรีลงมือข่มขืนจนสำเร็จหนึ่งครั้ง
นายมนตรีไขกุญแจมือให้ผู้หญิงแล้วก็นอนเอาแรงเพื่อจะข่มขืนอีกรอบ
ผู้หญิงรีบใส่เสื้อผ้าวิ่งลงมาชั้นล่างโทรแจ้งเหตุ หนึ่งเก้า
ตำรวจมาไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้วนะฮะ
แต่นิติคอนโดไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ไม่ยอมให้ขึ้นไปตรวจสอบในห้องของผู้เสียหาย
แต่ให้ดูวงจรปิดอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ใช้เวลานานสองชั่วโมงในการที่นิติไม่ยอมให้ตำรวจขึ้นไป
ทำให้นายมนตรีหนีลงลิฟต์ทิ้งกุญแจมือไว้ในถังขยะ
แล้วก็ตำรวจไปตามหาตามห้องพักต่างๆในซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด
แต่ก็ไม่พบตัวนะครับ
ทีนี้มีการให้ข้อมูลมาอีกนะครับ

ซึ่งเป็นหัวหน้ารอปภของคอนโดนี้
เคยมีคดีข่มขืนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จะพ้นโทษมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เองคุณ
เรื่องนี้แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ

โดยพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก

เผยถึงความคืบหน้าถึงเหตุการณ์นี้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
ดังเช่นที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันจริง
พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติหมายจับนะฮะ
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว

ข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน

ให้พ้นจากการจับกลุ่มของเจ้าพนักงานนะครับ
เนื่องจากวันเกิดเหตุนิติคอนโดอ้างว่า
พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหมายค้น
และอยู่ในยามวิการจึงไม่ให้ตำรวจขึ้นไป
แต่คือความจริงกรณีแบบนี้ต่อให้ไม่มีหมายค้น

แล้วผู้เสียหายเขาแจ้งตำรวจแล้วต้องไปค้นได้เลย
เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าตำรวจมีสิทธิ์มีอำนาจตามกฎหมายนะครับ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบกับบริษัทรักษาความปลอดภัย
ที่รับผู้ก่อเหตุเข้ามาทำงานด้วย

เคยต้องโทษในคดีข่มขืนกระทำชำราวมาแล้ว
ซึ่งตามพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยระบุ
ว่าห้ามรับบุคคลใดที่ต้องโทษคดีความผิดทางเพศ

หากบริษัทไม่ตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
ก็จะเข้าข่ายมีความผิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปจากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังจริง

ก็พบว่าผู้ก่อเหตุเคยมีคดีก่อเหตุลักษณะแบบนี้
กับเยาวชนที่จังหวัดสะแก้วเมื่อปี สองพันห้า
พ้นโทษมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
โอ้โหคุณรอปภย่อมาจากพนักงานรักษาความปลอดภัย